ไทยจะได้รับเลือกนะครับในการเป็นเจ้าภาพ
สำหรับการรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพเข้ามาก็คือ
เจ้าภาพจัดการแข่งขันจะต้องเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายในการผลิตสัญญาณถ่ายทอดสด
ให้กับทุกชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันรวมถึงค่าสิทธิประโยชน์ต่าง
ซึ่งจะแตกต่างจากการเป็นเจ้าภาพ
ขณะที่ภาครัฐเองครับก็ต้องเข้ามามีส่วนสำคัญในการคัดกรองแล้วก็ตรวจเชื้อด้วย
แต่นะครับต้องได้รับความร่วมมือจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ซึ่งแน่นอนครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอยู่ที่ว่าเม็ดเงินตรงนี้ใครจะมารับผิดชอบ
ซึ่งไทยก็ได้แสดงความจำนงที่จะเป็นเจ้าภาพอยู่แล้ว

วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็กลายเป็นคนที่สอง
คนไทยเนี่ยนะที่ไปคว้าแชมป์วอเล็กบอลที่ญี่ปุ่นต่อจากแก้วกรยาเนี่ยนะครับ
เอาชนะโทเรแอโร่ไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับ
ซึ่งในฤดูการปกติโทเรจบที่หนึ่งนะครับ
จนสามารถคว้าแชมป์มาครองได้เป็นสมัยที่สาม
ทัดดาวทำไปสิบเจ็ดคะแนนนะครับหลังจบเกมทัดดาวบอกว่าดีใจมาก
ที่คว้าแชมป์ได้ทั้งที่เพิ่งจะมาอยู่กับทีมเพียงแค่ฤดูการแรก
ขอบคุณแฟนวอเล็กบอลชาวไทยที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
เริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับ